ไปดูคดีฆ่ายัดเมน
หลายคนอยากรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ขณะที่หนึ่งคนที่ไปมุงดูนะ

พ่อในโสดเนี่ยนะขนาดเป็นพ่อนะ

อยากจะให้ลูกเนี่ยตายตกไปตามกันเลยนะครับ

ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพขณะที่ตำรวจคุมตัวนายธานินใหม่ปาอายุ สามสิบห้า ปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่านางอาคอนสมคำอายุห้าสิบเก้าปี

ประกอบคำรับสารภาพที่บ้านในพื้นที่ตะบนโป่งทุ่ง

พี่ชายของผู้ตายแล้วก็เป็นพ่อของในโสดเนี่ย

ที่ลูกชายมาก่อเหตุฆ่าอาของตัวเอง
ในเหรียญเนี่ยใช้เท้าถีบรั้วที่บ้านนะครับตรงที่เก็บอุปกรณ์การเกษตร
ถือท่อนเหล็กมาเลยนะเป็นท่อนเหล็กกลมมาอันหนึ่ง
เตรียมจะเอามาตีในสดนะครับ
ตำรวจต้องรีบนำตัวในเหรียญไปสงบสติอารมณ์
เช่นเดียวกับนางสาววานิดาอุปการะอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นใคร
คนนี้ชื่อน้องไฟล์เป็นลูกสาวผู้ตายครับอยู่ในอารมณ์โกรธแค้นเหมือนกัน
ตอนญาติต้องมารั้งตัวเอาไว้นี่แหละฮะ แค้นนะครับ
โอ้โห สุดจะบรรยายครับ ไปดูตำรวจเริ่มทำแผนจุดแรกนะครับ
โสดไปพบกับนางอาคอนผู้ตายและเป็นจุดที่นายโสดเนี่ยทำร้ายนางอาคอนจนสลบ
จุดนี้ในโสดเนี่ยครับนะฮะ พ่อของในโสดเนี่ยไปดูการทำแผนด้วย
พุ่งจะเข้ามาทำร้ายอีกนะฮะ แล้วก็ด่าทอด้วยคำหยาบคายสรุปใจความแบบ สุภาพสุภาพได้ว่า
นางอาคอนเขาทำดีเขาดูแลทุกอย่างทำไมถึงไปทำร้ายเขาถึงตาย
ช่วงตำรวจกำลังนำตัวในสดไปยังเมนเนี่ยในสดดันเป็นคนตะโกนเถียงพ่ออีก
บอกว่าพ่อไม่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยพ่อจะรู้ได้ยังไง นะฮะ
ผมบอกพ่อไปแล้วว่าผมไม่ได้ทำมันก็ยิ่งโอ้โหเขมงเกลียวขึ้นสิครับ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศ ญาติญาติไม่พอใจครับด่าสาบแช่งตามหลัง
ตำรวจบอกว่าต้องเอาตัวในโสดขึ้นรถเพื่อไปทำแผนตรงจุดต่อไปแล้วล่ะ
การทำแผนจุดนี้นะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีซึ่งลักษณะการทำแผนนั้นนายโสดเล่าแล้วก็อธิบายลักษณะการก่อเหตุ
บอกว่าจุดแรกเนี่ยบริเวณทางเดินเนี่ยในโสดให้การว่าช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสอง
ธันวาคมระหว่างนั่งอยู่ที่แคร่ข้างบ้านเห็นนางอาคอนเดินกลับเข้าบ้านมา
เขาบอกว่าเขาหลอนยาครับเห็นนางอาคอนเป็นคนอื่นนายโสดจึงชกเข้าไปที่นางอาคอนนะฮะ
จนล้มลงแล้วก็นางอาคอนเนี่ยนอนสลบอยู่ที่พื้นครับ ส่วนจุดที่สองที่ทำแผนกันนะครับนายโสดเนี่ย
จับขานางอาคอนลากเข้าไปในห้องเก็บของนะครับที่อยู่ข้างบนบ้านแล้วก็ทำร้ายอีกครั้งด้วยการชก
แล้วก็ล็อกคอล็อกคอหวังจะให้นางอาคอนนั้นหมดสติครับ ส่วนจุดที่สามครับอยู่ที่โรงเก็บอุปกรณ์การเกษตร
โสดเนี่ยนำร่างของนางอาคอนนะครับคุณผู้ชมดูนะครับว่ายาเนี่ยทำให้เขาโหดเหี้ยมขนาดไหน
เอาร่างนางอาคอนมาใส่ถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตรนะครับจากนั้นนายโสดทำยังไงรู้ไหมฮะ
รองน้ำใส่ถังให้ท่วมร่างของนางอาคอนครับ คือจะเอาให้ตายว่างั้น จากนั้นนายโสดก็หยิบผ้าใบนะครับมาปิดปากถังเอาไว้อีก ค่ะ
คือจะอำพลางหนึ่งไม่ให้ใครเห็นสองเดี๋ยวตายหลายวันแล้วมีกลิ่นนะฮะ
แล้วเขาก็กลับเข้าไปนั่งในบ้านครับ กระทั่งสามทุ่มสงสัยยาเริ่มส่าง กลัวว่าคนมีคนจะมาเจอศพ ค่ะ
โสดก็เดินไปเอารถเข็นมาเอาถังที่มีร่างของนางอาคอนเนี่ยออกไปอำพลางศพที่อื่น
โสดเขาตัดสินใจเอาไปใส่เมนที่สุสานท้ายหมู่บ้านครับคุณผู้ชมครับ และเมื่อนายโสดเข็นรถเข็นมาถึงเมนนะ
ก็เอาถังที่มีร่างของนางอาคอนลงจากรถเข็นครับแล้วก็กลิ้งพยายามจะกลิ้งถังขึ้นด้านบน
แต่คุณผู้ชมคิดดูนะฮะ ถังสองร้อยลิตรมีร่างของนางอาคอนอยู่ด้วยมีน้ำอยู่ด้วยมันหนักมากครับ
ประกอบกับทางขึ้นเมนมันมีความลาดชัน ในโสดจึงเอารถเข็นขึ้นมานะฮะ
แล้วเอาถังเนี่ยเข็นรถเข็นขึ้นไป อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เข็นนะฮะรถเข็นเนี่ยขึ้นไปบนเมนกระทั่งมาถึงหน้าประตูเมนได้ในที่สุดครับ ครับ
โสดเปิดประตูเมนแค่ครึ่งบนแล้วผลักถังพลาสติกเข้าไปด้านในนะฮะ
นี่นะครับผลักแล้วปิดประตู เข็นรถเข็นกลับบ้านทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ในเหรียญเนี่ยนะฮะยังเล่าถึงพฤติกรรมของลูกชายนะครับในเหรียญนี่เป็นพ่อนะ
โสดเป็นผู้ต้องหาผมสรุปให้อีกทีหนึ่ง ในโสดติดยาบ้าหนักมากครับเนี่ยคุณพ่อเล่า
เวลาเสพหรือเมายาแล้วก็ตาขวางใช่ไหมตาขวางจะทำร้ายคนที่ขวางหน้า
ขนาดเขาเป็นพ่อยังเคยถูกในโสดเนี่ยต่อยกันมาแล้วเลย โอ้โหนี่มันขาดสติถึงขนาดไหนนะฮะ
ต่อยพ่อได้เนี่ย ล่าสุดนะครับก็ไล่ในโสดบอกไปอยู่กับย่าซะ ไปอยู่กับนางธรรม
ก็ไม่คิดว่าการที่ไล่ให้ไปอยู่กับย่าเนี่ยนะฮะ นายโสดจะไปฆ่า นางอาคอนที่เป็นอาเนี่ย ค่ะ
จนถึงแก่ความตาย มาดูความรู้สึกของนางสาววนิดากันบ้างนะฮะ
เป็นลูกสาวผู้ตายคนนี้แหละครับเธอยอมรับว่าอยากให้นายโสดมาขอขมาศพแม่นะ
เพราะจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันอีกแต่ถ้าตำรวจไม่พามาหรือในสดไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร
ถ้าถามว่าจะอโหสิกรรมให้กับในโสดหรือไม่ เธอบอกว่า ขออโหสิกรรมให้
เพราะไม่อยากให้มีบ่วงกรรมต่อกันอีกนะครับ
แล้วก็เตรียมจะส่งสารจังหวัดฮอต

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้น
หรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายต่อไป
นี่คือพิษภัยของยาเสพติดนะครับ
เห็นอาของตัวเองเป็นคนอื่น
แล้วฆ่าจนต้องอำพลางศพแล้วก็มีชะตากรรม